เอาล่ะคุณผู้ชมผู้ชายคนนึงค่ะเขาไปเอาจอบนะขุดปรับหน้าดิน
ขุดไปสักพักนึงเจอวัตถุเป็นลูกกลมเกลี้ยงเหล็ก
สีเงินเงินดำดำมีย่ามีดินติดอยู่โอ้โหมองแบบนี้

รีบโทรแจ้งตำรวจแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาจัดการ

ผู้ชายที่ว่านี่ก็คือนายนนปกรณ์กลิ่นหอมค่ะ

เขาก็เลยรีบแจ้งตำรวจเลยนะบอกเขาไปเจอ
อยู่เป็นวัตถุคล้ายกับระเบิดในซอยแปดหมู่
ที่ตำบลบึงในอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีค่ะ
ลงพื้นที่กันมานะตรวจสอบกันไปใช้เวลาน้อยมาก

เจ้าหน้าที่เดินกลับมาทำหน้านิ่งบอกว่า
นี่มันไม่ใช่ลูกระเบิด แต่มันคือ ล้อเก้าอี้ ล้อเก้าอี้ มันเหมือนนะคุณเอาจริงๆเนี่ยพอล้างไป คืออะไรฮะ ล้อของเก้าอี้
ล้างมาถึงค่อยเห็นสภาพหน้าตามันว่าเออ ก็มันเหมือนมันเหมือนจริงๆมีดงมีดินติดอยู่เอาคุณมองแค่เนี้ยมันเหมือนข้างบนที่มันเลอะดินเหมือน มันนึกว่าระเบิดลูกเกลี้ยงอะ
เป็นสลักไหมล่ะ แต่พอได้ล้างแล้วล้างอีกถึงไม่เห็นว่า เอ๊ะหน้าตามันละไม้คล้ายกับล้อเก้าอี้ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี่นะนายนนท์ปกรณ์ก็ยิ้มเขินๆ บอกว่าก็ก็ผมเห็นลูกกลม ครับ
ลมๆเกลี้ยงๆเขี่ยออกมาดูคิดว่าเป็นระเบิดแน่ๆก็เลยต้องโทรแจ้งตำรวจให้มันปลอดภัยไว้ก่อน แต่จะบอกว่า ทำถูกแล้ว คุณผู้ชมคืออย่าไปคิดเอาเองเออ ก็ดีแล้วถูกแล้ว ใช่
คือแค่คิดว่าเป็นอันตรายก่อนไม่ว่ากัน
อย่างน้อยคือเขาก็ต้องมาตรวจสอบแล้วถ้าเกิดมันเป็นระเบิดจริงแล้วเราคิดว่ามันไม่ใช่ขึ้นมาเนี่ย

กันไว้ดีกว่าแก้แย่แล้วเดี๋ยวจะแก้ไม่ทัน